ท้องถนนเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โห น่าเห็นใจผู้เสียชีวิตมากนะคะ
ปฐุมธานีคุณป้าวัยหกสิบสามกำลังข้ามถนน
ถูกคุณลุงวัยหกสิบขับเบ้นพุ่งชนแล้วสภาพศพของคุณป้าต้องขออภัยนะคะ
คอขาด และหน้าแข้งฝั่งซ้ายอะขาดสภาพศพคือพบศพ
หน้าแข้ง หัวแยกส่วนกันแบบนี้พี่อุ๋ย เออเนี่ยค่ะ เหรอฮะ
เช้ามืดที่ผ่านมาบนถนนสายสามสี่เจ็ดนะคะ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไซหน้าปั๊มปตทค่ะ
อำเภอสามโคกปฐุมธานีเป็นถนนฝั่งขาออกมุ่งหน้าอำเภอบางปะอิน
ช่องเลนขวาสุดอุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมขออภัยนะนี่ส่วนหน้าแข้งเห็นไหม
ส่วนหัวส่วนตัวแยกกัน เบ้นสีขาวค่ะ
ทะเบียนสามกไก่งองูห้าห้าหกกรุงเทพสภาพรถก็ด้านหน้ากันชนอะ
คือแตกเลยฝากระโปรงยุบแบบนี้ คราบเลือดกระจายเต็มเลยนะคะ ครับ
ด้านข้างรถฝั่งขวาพบศพคุณป้าบุภากรมวังอายุหกสิบสามปี
อย่างที่บอกคุณผู้ชมหัวขาดนักแข้งฝั่งซ้ายขาด
คือเจอศพจุดหนึ่งห่างไปอีกนิดนึงเจอหัวของผู้ตาย
ห่างไปอีกนิดนึงเจอขาฝั่งซ้ายอย่างเงี้ย
แล้วในที่เกิดเหตุมีร่องรอยถูกชนมีเศษชิ้นส่วนรถมีรอยคราบเลือด
กระเป๋าสะพายรองเท้าถุงเท้าเศษเนื้อกระจายเต็มเลยค่ะ
นายวิรัตชุลีพันธุมาตรอายุหกสิบปีคือคนขับรถเบนท์ที่ไปชน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวนายวิรัติกับลูกชายมาจากถนนราชพฤกษ์
จะเอาชุดคุยไปคืนที่จังหวัดพิศนุโลกขับมาเลนขวาสุด
มาถึงที่เกิดเหตุคือมองไม่เห็นครับพุ่งชนไปเต็มเต็มเลยค่ะ
คือตัวลุงวิรัติบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีไฟส่องสว่างมันมืดมากมองไม่เห็นจริง
อืม แล้วตอนนั้นเราเห็นกำลังจะไปไหนครับ ไปพิษณุโลก จะไปพิษณุโลก
แล้วช่วงนั้นถนนตรงนี้เป็นไงบ้างครับมืดมืดเลยใช่ไหมฮะไม่มีไฟส่องเลยใช่ไหมแล้วตอนนั้นเราเห็นว่ามีคนข้ามอะไรเขาข้ามมาก่อน
ชั้นชิดแล้ว อืม ครับผม
คุณผู้ชมคะสามีของผู้เสียชีวิตนายนิพนธ์กรมวังอายุห้าสิบห้าปีมาดูศพร้องไห้จนแทบเป็นลม

อยู่ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดปทุมธานี
ให้ไปทำงานแล้วก็ไปจอดรถในปั๊มปอตทเดินข้ามถนน
แล้วก็ปีนบันไดที่พาดกับแท่งปูนเกาะกลางถนน
ไปรอรถประจำทางฝั่งตรงกันข้าม

แต่กลายเป็นว่าวันนี้ภรรยามาประสบอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ พี่ พี่แฟนพี่เขาไปไหนมายังไง
เพื่อนบ้านที่มาดูที่เกิดเหตุค่ะนายสมปองอายุสี่สิบปี
บอกว่าถนนเส้นนี้ไฟมันดับมานานแล้วนะคะ
ก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขเลย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาแก้ไขได้ไหม
ได้ไม่เกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้
ตำรวจสพสามโคกบอกว่าก็สอบปากคำพยาน
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ส่วนร่างของผู้เสียชีวิต
ให้ทางป่อเต็กตึงส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
ส่วนที่ว่ามองไม่เห็นเลยจริงมันมืดแล้วก็พุ่งชนไปเต็ม
ต็มเนี่ยมันจะอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปดูกล้องหน้ารถ
หรือว่าไปดูกล้องวงจรปิดแถวนั้นด้วย